สำหรับการรณรงค์เรื่องไทยนี่เป็นหน้าที่ของเขาเลย

ค่ะก็นอกจากจะรณรงค์ห้าอย่าง

ซึ่งเราย้ำทุกวันในเช้าสดใสนะคะ
ยังนำทัพการแสดงค่ะ
ไปร่วมโชว์ให้ชาวต่างชาติได้ดูนะคะ
ซึ่งถือว่าตื่นตาตื่นใจมากนะคะ

นายวีระโรธพจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผย
กระทรวงวัฒนธรรมบูรณาการร่วมมือกับกระทรวงการต่างประเทศค่ะ
จัดโครงการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมในต่างประเทศ

และนำความเป็นไทยสู่สากลโดยใช้มิติทางวัฒนธรรมนี่แหละนะคะ
ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่เป็นการเอื้อประโยชน์
ต่อการส่งเสริมความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ
การค้าการลงทุนและการท่องเที่ยว
ครั้งนี้เดินทางไป สี่ ประเทศด้วยกันนะคะในยุโรปค่ะ
สำหรับการแสดงที่กระทรวงวัฒนธรรมจัดแสดงครั้งนี้
ก็เน้นความเป็นเอกลักษณ์ของไทยนะคะ
และชาวต่างชาติก็พอชมแล้วสามารถเข้าใจได้อย่างง่ายนะคะ
เลือกการแสดงจากภาคใต้แล้วก็ภาคอีสาน
ที่มีดนตรีที่ค่อนข้างสนุกสนานคึกคักนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการรำซัดชาตรีรำมวยโบราณเสริงกระโป

อกจากนี้ก็ยังมีการแสดงที่เน้นเอกลักษณ์ความเป็นไทยแบบดั้งเดิมนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นโขนเรื่องรามเกียรติ์ชุดหนุมานจับนางสุวรรณมัจฉา
ก็เป็นการแสดงให้ชาวต่างชาติได้ชมนะคะ
ถือเป็นจุดเริ่มต้นของกระแสนิยมไทย
แล้วก็เสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของไทยในต่างประเทศ
รวมทั้งประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวด้วยค่ะ
โดยใช้การแสดงภาพประเทศไทยและวัฒนธรรมไทย
เพื่อความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลของทั้งสองประเทศ
ให้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ